พาไปที่จังหวัดชนบุรีกันบ้างดีกว่าไปดูน้ำใจของคนไทยที่มีให้กันอย่างไม่ขาดสาย
บอกเลยนะว่าช่วงหน้าร้อนแบบนี้ของหวานต้องมาของหวานยอดฮิต
ช่วงนี้ก็คือข้าวเหนียวมะม่วงซึ่งเขาเอามาแจกครับ
หลายกล่องหลายชุดเลยล่ะครับ
ที่สำนักปฏิบัติธรรมซอยเย็นฤดีอำเภอสัตหีบ
จังหวัดชนบุรีนะครับพระครูใบดิกาเสกชัยปัญญาพโลนะครับ
รวมไปถึงนายอำเภอและรองนายอำเภอสัตหีบ
มารวมตัวกันเพื่อแจกข้าวเหนียวมะม่วง
จำนวน หนึ่งพัน กล่องฮะ
กล่องนะครับที่เอามาให้ประชาชนนะครับ
แล้วมีของหวานอย่างเดียวไม่พอมีของขาวด้วย
เดี๋ยวจะไม่อิ่มกันข้าวกล่องฮะ
มีข้าวกล่องพร้อมกับน้ำดื่มมาแจกอีกห้าร้อยชุด
ครบเลยทั้งขาวทั้งหวานนะครับ
กันแบบนี้นะครับเขาบอกว่ามีข้อแลกเปลี่ยนนิดเดียวเท่านั้นเอง
ไม่ยากเลยก็คือขอความร่วมมือสวมหน้ากากอนามัย
แล้วเว้นระยะห่างในการยืนเข้าแถวรับของด้วยเท่านั้นเอง
มีจงมีเจลแอลกอฮอลล้างมือก็จัดไป
ทำตามระเบียบแค่นี้ได้ของฟรีกลับบ้านไปเลยนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ได้ตั้งด่านคัดกรองเอาไว้อีกขั้นหนึ่งด้วยนะครับ
ตรวจวัดไข้ใช้เจลล้างมือเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะครับ
ไปถามคนนี้ครับคุณอัครพลแสงสีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หก
ก็เล่าให้ทีมข่าวตลอดฟังเนี่ยว่าคือในช่วงนี้นะโรคโควิดสิบเก้าเนี่ยกำลังแพร่ระบาด
ก็พี่น้องประชาชนที่เขาหาเช้ากินค่ำอันนี้ต้องยอมรับนะว่าคนกลุ่มนี้
เขาลำบากจริง บางคนตกงานรายได้หดหายรายจ่ายมากกว่ารายรับ
จะทำยังไงดีเจ้าหน้าที่ต่างจึงได้ร่วมกันนะครับ
นำอาหารมามอบให้กับประชาชนได้อิ่มท้องในช่วงวิกฤตแบบนี้
เพื่อจะได้มีแรงแล้วก็กำลังใจในการต่อสู้และผ่านสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันนั่นเองนะครับ
ก็บอกแบบนี้ละกันใครที่มีทุนทรัพย์มีแรงกำลังศรัทธา
อยากจะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคนที่เขาหาเช้ากินค่ำ
อันนี้เขาลำบากจริงงานเขาหดหายเงินที่จะไปซื้อข้าวก็ไม่มี
แต่ถ้าได้คนไทยที่ร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยกันตรงนี้ก็จะช่วยคลายความลำบากไปได้นะครับ
มันก็เป็นเรื่องราวของทานน้ำใจที่หลั่งไหลมาในช่วงที่มันมีวิกฤตต่างเกิดขึ้นเนี่ยนะคุณผู้ชม